สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็สรุปความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของทัพนักกีฬาไทยในซีเกมกันหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สมหวังถึงจุดสูงสุดในการที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองแต่ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงหลังๆการที่จะประกาศเป็นเจ้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับเพราะว่าเจ้าภาพเองเขาก็เตรียมความพร้อมได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วบวกกับที่เขามีกีฬาประจำชาติของเขา

การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับมีการคำนวณเงินรางวัลครับเพื่อให้นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬานะครับตามกฎนะครับออกมาซึ่งเหรียญรางวัลนะครับในซีเกมตามหลักเกณฑ์ของกองทุนนะครับก็มีการปรับเพิ่มใหม่นะครับโดยเหรียญทองเนี่ยจะรับนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามแสนบาทจากเดิมเนี่ยให้สองแสนเหรียญเงินนะครับแสนห้านะครับจากเดิมเนี่ยให้แสนเดียวนะครับแล้วก็เหรียญทองแดงได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน จากเดิมเนี่ยห้าหมื่นนะครับโดยผู้ฝึกสอน
เภทบุคคลจะได้รับตามกฎ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลที่นักกีฬาทั้งหมดได้รับส่วนผู้ฝึกสอนประเภททีมที่มีนักกีฬาเจ็ดคนขึ้นไปจะได้รับนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สมาคมกีฬาได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินหกล้านบาทครับรวมเงินรางวัลทั้งหมดที่นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาจะได้รับนะครับยอดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อย บาทครับแบ่งเป็นของนักกีฬาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาท
สมาคมกีฬา สี่สิบหก ล้านบาท และผู้ฝึกสอนอีก ยี่สิบสี่ ล้านบาทครับ ซึ่งสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยครับคว้าเหรียญมากที่สุดนะครับ สิบสอง เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน และ สิบสอง เหรียญทองแดง รับเงินรางวัลทั้งสิ้น สิบแปดล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนสมาคมกีฬาเรือพายครับที่คว้าได้เพียงนะครับ สอง เหรียญทอง หก เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง เป็นสมาคมที่ได้เงินรางวัลมากที่สุดนะครับ ยี่สิบหกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่ง
เหรียญทองที่ได้นะครับได้มาจากการแข่งขันเรือยาวมังกรทีมผสมยี่สิบฝีพายในระยะสองร้อยเมตรครับคือนักกีฬาจำนวนเยอะเลยครับ ถึงแม้จะได้เหรียญน้อยแต่พอคูณออกมานั้นตัวเลขก็มหาศาลพอสมควรครับ ส่วนสมาคมกีฬาซอฟต์บอลครับที่เป็นเพียงสมาคมเดียวที่ไม่ได้รับเงินรางวัลนะครับ
ซึ่งขุนพลซอฟต์บอลทีมชาติไทยพลาดในการสร้างประติศาสตร์
คว้าเหรียญแรกในซีเกมอย่างน่าเสียดายครับ
หลังจากที่แพ้อินโดนีเซีย สามต่อห้า รันในเกมสุดท้าย
โดยกำหนดวันจัดงานแสดงความยินดีแล้วก็มอบเงินรางวัลซีเกม
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ